เที่ยงสามนาทีเหตุการณ์แบบนี้มาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ
รถพยาบาลรับคนเจ็บมา
จากอุบัติเหตุรถชนครับพยายามจะไปส่งที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
ขับไปไปเจอกระบะคันหนึ่งอยู่เลนขวา
ทำยังไงเขาก็ไม่หลบบีบแตรก็แล้วขอทางก็แล้วคุณผู้ชม
ช่วยผมดูหน่อยว่าเขามีเหตุผลอะไรทำไมถึงไม่หลบครับ ค่ะ
ข้างรู้สึกว่าจะเป็นคนถ่ายนะถ่ายแล้วก็ย้อนให้ดูว่าเออนี่
ข้างหลังบรรทุกคนเจ็บมาด้วยครับ เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพ
อบจตากครับนำคนเจ็บจากอุบัติเหตุรถชนบริเวณโค้งบ้านหนองมะเกลือ
ตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองตากจะไปส่งที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ก็ขับมาบนถนนจรดวิถีทองจะมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองตากครับ
พอมาถึงนี่ฮะหน้าค่ายวัชิรปราการเจอโตโยต้าสีเทากระบะ
คันนี้ วิ่งอยู่เลนขวาเลย ส่งสัญญาณไฟแล้วครับ
เปิดไซเรนแล้วครับ กระบะคันดังกล่าวไม่หลบให้ครับช่วงแรกนะ
เจ้าหน้าที่คิดว่าเอ๊ะหรือคนขับกระบะไม่เห็นหรือเปล่า
แต่ไม่เป็นผลนะสิบีบแตร
ไมโครโฟนประกาศขอทางก็ไม่มีทีท่าจะหลบให้
แล้วบางจังหวะนั้นคุณผู้ชมฮะ คนขับกระบะเหมือนจะเหยียบคันเร่งครับเร่งเครื่อง
เพื่อจะขับขวางด้านหน้ารถพยาบาลอีก พอเจ้าหน้าที่จะเบี่ยงซ้ายครับ
เบี่ยงซ้ายเอ้าก็ไปติดมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ทางเลนซ้ายอีกสุดท้ายทำยังไงล่ะ
ต้องขับไปแบบนี้คุณน้ำแข็งคุณผู้ชม ขับตามกระบะคันนี้ไปห้ากิโล ค่ะ
แล้วพอถึงสี่แยกทางหลวงตากแม่ถึงสี่แยกก็เลยแยกทางกันเลยครับ
กระบะเลี้ยวขวาพยาบาลเลี้ยวซ้ายแล้วก็นำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลได้ครับ
ไปถามเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบจตากซึ่งเป็นคนขับรถวันนั้นครับ
คุณไตรรัตน์ก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยได้รับแจ้งเหตุมาจากศูนย์สั่งการ หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์นเรนทรโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชว่ามันมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน
บริเวณโค้งที่ผมบอกไปเนี่ยเขาก็เลยเดินทางไปช่วยนำคนเจ็บเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบห้า ปีจะไปส่งโรงพยาบาล
แต่ก็โดนกระบะคันนี้ขับขวางทางมาตลอดเลยนะนักข่าว เขาก็เลยเอามือถืออ๋อสรุปเขาเป็นคนขับและเอามือถือถ่ายเองด้วยนะ
เขาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเองครับ เขายอมรับเลยว่าทำงานอาสากู้ภัยมา ยี่สิบสอง ปี เจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกเลย ค่ะ
ปกติเห็นแต่ในข่าวครั้งนี้แหละได้เจอกับตัวแล้วครับ
ผมว่าเห็นนะเนื่องจากว่าพอผมเริ่มจี้ไปเหมือนเขาเหยียบหนี เขาเหยียบออก
ผมก็เลยอะตามเขาไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะแซงซ้ายก็ไม่ได้ครับมันมีรถด้านซ้ายอยู่
อยากจะวอนครับว่าเห็นรถฉุกเฉินอย่างนี้ก็ช่วยหลีกทางหลบให้เขาหน่อย
เนื่องจากมีคนเจ็บจริงครับไม่ได้ไปขับเล่นกันเนอะ
เพราะว่าผู้ป่วยต้องการรักษาจริงครับ
ส่วนมากจะเหมือนจะไม่เห็นจริงพอมาเห็นอีกทีก็หลบให้ก็มี

ก็ยังดีนะครับไปส่งคนเจ็บถึงโรงพยาบาล
แต่ว่าถ้าเกิดคนขับกระบะคันนั้นเนี่ยอยากจะชี้แจงว่าเขามีเหตุผลอะไร